สาเหตุหลักๆสำคัญที่พบบ่อยในบ้านเราก็คือ
ส่วนใหญ่แล้วเกิดขึ้นเนื่องจาก

สี่สิบ ขึ้นไปนะตอนนี้น่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ
เกือบเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ของของประชากร
จะเจอว่ามีไวรัสแต่ว่าเป็นพาหะ
โรคมะเร็งตับมีลักษณะสำคัญสองอย่าง

หรือเป็นมะเร็งจากท่อน้ำดีในตับ ครับ

ก็สาเหตุหลักๆสำคัญที่พบบ่อยในบ้านเราก็คือ
ครับ น้อยกว่านั้นก็เป็น สาเหตุอื่น
ที่ทำให้มีโรคตับแข็งเช่น
ดื่มเหล้าเยอะนะครับ
นั้นก็จะน้อยลงไปนะครับ
ที่พิสูจน์มาแล้วว่าเป็นส่วนที่สิ่งที่เกี่ยวข้องกัน
นั่นก็คือ คนที่เป็นไวรัสตับอักเสบ
และมีการอักเสบของตับในระยะยา

แล้วก็ในที่สุดมีส่วนหนึ่งของคนไข้ก็จะกลายเป็นมะเร็ง
ส่วนใหญ่แล้วเกิดขึ้นเนื่องจาก
ถ่ายทอดจากแม่ไปสู่ลูก
คือถ้าแม่มีไวรัสตับอักเสบ เป็นพาหะ
คือมีเชื้อไวรัสตับอักเสบอยู่ในเลือด
เวลาคลอดก็จะมีเด็กที่คลอดออกมาก็จะมีการโอกาสที่จะมีบาดแผลนิดๆหน่อย
ทำให้ลูกเนี่ยเป็นไวรัสตับอักเสบได้
แต่ตอนที่อายุน้อยๆเนี่ยไวรัสตับอักเสบ มักจะไม่มีอาการ
อดีตคือรุ่นรุ่นคนรุ่นอายุสัก สี่สิบขึ้นไป

น่าจะอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ของของ ประชากร
นั่นก็ หมายว่า หนึ่งในสิบเนี่ยที่เราเดินเจอทุกวันครับ
ก็จะเจอว่ามีไวรัสแต่ว่าเป็นพาหะ
ในระบบของสาธารณสุขของบ้านเรา
ก็เริ่มใช้วัคซีนไวรัสตับอักเสบบีเนี่ย
ประมาณสัก สิบห้ายี่สิบปี
ในช่วงนี้คนคนที่อายุมากกว่านั้น
ก็มักจะ ไม่ได้รับการฉีดวัคซีน
แต่ในอนาคตอีกสัก ยี่สิบ ปีข้างหน้า
ก็เป็นเป็นที่เชื่อได้ว่ามะเร็งมะเร็งตับ

ก็จะลดลงไปมาก คือ
คือคนไข้ที่เป็นไวรัสตับอักเสบบี
ไวรัสอะเป็น มะเร็งตับ มะเร็งตับ

แล้วได้รับการรักษากดไม่ให้ไวรัสนั้นทำงานคือไม่ให้มีตับอักเสบ
เรื้อรัง ดังนั้นก็จะช่วยลดการ เรียกว่าเรียกว่าเป็นการป้องกัน

แต่ว่าใน อนาคต มะเร็งตับที่เกิดจากไวรัสตับอักเสบ
ก็จะหายจะลดน้อยลงไปจนเกือบจะไม่มี
คนที่เป็นไวรัสตับอักเสบบีเนี่ยประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มี
มีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งตับ
ณตอนนี้ แล้ว
วัยวะอันหนึ่งที่พบในแพร่กระจายไปได้บ่อย
ก็ได้แก่ปอดกระดูกนี่ครับ
ก็จะเป็นเป็น โอกาสที่จะมีโรคที่กระดูก
คือโรคมะเร็งกระจายไปก็มีอยู่
งๆหลักๆก็จะไปที่ในเนื้อตับก่อน

แล้วก็กระดูกนี่ก็เป็นที่พบรองลงมา

อาจจะไปสมองอาจจะไป อวัยวะอื่นๆนะ
แต่ที่พบบ่อยๆก็จะประมาณนี้ ครับ
จริงแล้วมะเร็งตับก็ไม่ค่อยแพร่กระจาย

ถ้าอาการส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นอาการของโรคตับ
ไม่ว่าจะตับแข็งตับอักเสบ
อาจจะมีอาการตับโตมีท้องบวมขาบวม
มีตาเหลืองตัวเหลืองนะครับ
หรือว่าอาการอย่างอื่นๆเช่นเวลาถ้ามีโรคแพร่กระจายไปอวัยวะไหน
ก็จะมีอาการตามอวัยวะนั้นๆ เช่น

ไปปอดก็อาจจะมีไอมีหอบเหนื่อย
คือถ้ามะเร็งตับที่เป็นไม่มาก
ยังสามารถผ่าตัดได้ก็จะใช้วิธีการผ่าตัดในการรักษา
ครับ แล้วก็ถ้าผ่าตัดไม่ได้แต่ยังไม่แพร่กระจายมากนะ
ก็อาจจะใช้วิธีฉีดยาไปอุดเส้นเลือด

หรือ ว่าอาจจะใช้วิธีใช้คลื่นความ อืม
คลื่นเสียงทำให้เกิดความร้อน
หรือว่าการฉีดแอลกอฮอล์หรือสารบางอย่างไปทำลายโดยตรง
พวกนั้นก็มักจะได้ผลกับ ตัวก้อนมะเร็งขนาดไม่ใหญ่นะ
นอกจากนี้ก็ถ้ามีโรคมะเร็งแพร่กระจายเพิ่มขึ้น
หรือว่ามีแพร่กระจายออกไปนอกตับก็ต้องรักษาด้วยยา
แต่ก็ มักจะเป็นในรายที่ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ ครับ
มีวิธีหนึ่งคือการปลูกถ่ายตับคือเปลี่ยนตับเลย
อันนั้นก็เหมาะกับคนที่เป็นก้อนเล็ก
แต่ว่าการทำงานของตับเนี่ยไม่ดีมาก
มากๆ คืออย่างที่บอกไปข้างต้นว่า ถ้าเป็นตับแข็งก็มีโอกาสเสี่ยงเป็นมะเร็งตับอืม
ดังนั้นคนไข้ที่เป็นมะเร็งตับ ก็จะมีตับทำงานไม่ดีด้วย
จะเป็นอย่างนั้น จริงๆส่วนใหญ่ปัจจุบันก็ผมว่าคนคนก็มีความรู้ พอสมควร
ครับ ถ้ารู้ว่าเป็นโรคมะเร็งก็อย่าเพิ่งตกใจก็ต้อง พบแพทย์
แล้วก็ มีไม่น้อยที่ ก็พยายามเพราะความกลัว

กลัวผ่าตัดกลัวฉายแสงกลัวรับยาเคมีบำบัด
แล้วก็ทำให้หนีไปรักษาทางเลือก
ซึ่งมักจะถูกหลอกหมายความว่า
พวกที่ว่ารักษาใช้สมุนไพร

จะไปรักษามันมันรักษาไม่ได้
โดยเฉลี่ยถ้ามะเร็งตับระยะสุดท้ายที่ไม่ได้รับการรักษาเลยเนี่ย
ก็มักจะอยู่ได้ประมาณไม่เกินสามเดือน
หก เดือน ปัจจุบันก็วิธีการรักษาที่ใช้ยาใช้ หลายๆวิธีช่วยกัน
ก็อาจจะยืดอายุไปได้ บางคนฉีดได้ปีปีครึ่งสองปีก็แล้วแต่ ครับ ครับ
สนองกับยาดีไหมนะครับ ยามันเรียกว่าเป็นยามุ่งเป้า
หรือว่ายาปรับภูมิคุ้มกันก็ ช่วยให้ควบคุมโรคได้นานขึ้น
ก็อยู่ได้นานขึ้น แล้วก็มีหลายบางรายก็อยู่ได้นาน
กว่า ในอดีตที่ไม่มีวิธีการรักษาพวกนี้
ถ้ามะเร็งที่เรารู้สาเหตุชัดเจน อย่างเช่นเนี่ยมะเร็งตับเกี่ยวข้องกับไวรัสตับอักเสบ
การป้องกันก็คือไม่ให้ติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ
หรือถ้าติดเชื้อไปแล้วก็ต้องควบคุมไม่ให้ไวรัสนั้น
มีการ แพร่ตัวแล้วก็ทำลายเนื้อตับ
นั้นก็การฉีดวัคซีนเนี่ย
โดยเฉพาะ คนไทยทุกคนจริงๆในเกือบทุกประเทศทั่วโลกตอนนี้ก็ได้รับวัคซีน
ในคนไข้ที่คนที่จำเป็นเช่นอย่างที่ แม่ที่มี เป็นพาหะ ลูกก็ต้องได้รับวัคซีน
อาหารต้องต้องยอมรับว่าถ้านอกเหนือจากสาเหตุที่เรารู้ชัดเจนเนี่ย
มีมะเร็งอีกเยอะเลยที่ไม่มีสาเหตุที่ชัดเจน
แต่เกิดขึ้นเพราะว่าเซลล์ในร่างกายเสื่อมสภาพแล้วก็ซ่อมแซมไม่ดี

แต่ว่าถามว่าอาหารเนี่ยมีส่วนทำให้เป็นมะเร็งไหมเนี่ย

ดังนั้นก็อาจจะเป็นเรียกว่าเป็นแค่ความเสี่ยง
เฉยๆก็คืออาจจะเรียกว่า มี จากการศึกษาว่ามันมีความสัมพันธ์
แต่ว่าไม่ได้เป็นสาเหตุโดยตรง
แต่แน่นอนถ้าเรารู้ว่ามันมีอาหารอะไรที่อาจจะเป็นความเสี่ยง
เราก็ไม่ควรไปบริโภค เยอะนะ
อย่างเช่นอาหารพวกที่ ใช้สาร กันบูดครับ
ผสมไนเตรตไนไตรท์ต่างๆ
หรือว่า อาหารที่ปิ้งย่างที่แบบไม่เกรียมมาก

แต่ในความเป็นจริงก็คงไม่มีใครจะกินอาหารประเภทนั้นทุกวัน